อีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
แต่ว่า๑ปีจะเกิดขึ้นแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
สำหรับปรากฏการณ์แม่น้ำสองสีที่เขื่อนศิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
เดี๋ยวไปชมกันใครยังไม่เคยเห็นปีนี้พาไปดูแล้ว
เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นแม่น้ำสองสีจริงๆนี่คือที่บริเวณสะพานน้ำปาดนะคะ
เขื่อนศิริกิจอยู่ที่ตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ในทุกช่วงฤดูฝนค่ะ
เขื่อนแห่งนี้เนี่ยก็จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
อย่างที่สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับคนที่
เห็นมากเลยก็คือเนี่ยค่ะปรากฏการณ์แม่น้ำสองสีที่หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
ปรากฏการณ์แม่น้ำสองสีนี้นะคะเกิดขึ้นจากน้ำใสที่ไหลออกจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนศิริกิต
มาบรรจบกับแม่น้ำปาดที่มีสีขุ่นแดงแบบนี้ที่เกิดจากน้ำฝนที่ตกบริเวณทางเหนือนะคะ
ทำให้เกิดเป็นแม่น้ำสองสีมองเห็นได้สองสีสองอย่างแบบตัดกันอย่างชัดเจนเลย
ซึ่งก็กลายเป็นความสวยงามทางธรรมชาติที่มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจริงค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่

แล้วก็คือปรากฏการณ์นี้นะคะมันจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมเท่านั้น
และถ้าหากหมดช่วงฤดูฝนนี้ไปนะคะน้ำเนี่ยก็จะกลับมาใสเป็นปกติสองสายเหมือนเดิม
คุณดูภาพนี้อันนี้เห็นชัดมากว่ามันตัดแบ่งครึ่งกันเลย
ทำไมมันถึงไม่ไหลไปรวมกันเนอะมันเป็นความแปลกนะคะก็ถือว่าเป็นแม่น้ำสองสีที่มีแห่งเดียวในภาคเหนือนั่นเองนะ
สำหรับใครที่อยากจะไปชมให้เห็นกับตาก็ไปกันได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย

อุตรดิษฐ์นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งไปชมความสวยงามทางธรรมชาตินี้ได้
ที่เขื่อนสิริกิจตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ

ใช่ถูกคือมันเป็นมันเป็นน้ำที่ฝนตกแล้วไหลลงมา
มีตะกอนดินมันก็เลยเป็นสีปนแบบว่าดินดินนิดนึง
สีน้ำอาจจะเหมือนชาเย็นแต่พี่นั้นไม่เคยเย็นชา
นี่งั้นพี่ก็ต้องลองไปดูว่าความสวยงามทางธรรมชาติแบบนี้
มันสวยงามขนาดไหนไปดูให้เห็นกับตา
เพราะว่าจะเห็นชัดเจนมากว่ามันมีการตัดกันแบบเห็นได้ชัดเลย
แล้วก็หลังจากเดือนกรกฎามนั้นก็จะเริ่มไหล
รวมกันเป็นน้ำใสสะอาดเหมือนเดิม

สวยงามเป็นเรื่องราวของความเป็นธรรมชาติที่ดี
ประเสริฐศรีเป็นธรรมชาติที่พิเศษ